คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

เครียดไม่มีตังค์เงินไม่พอใช้ตกงานอีก

กระโดดสะพานจะฆ่าตัวตายค่ะ

ตำรวจแล้วก็กู้ภัยต้องเกลี้ยกล่อม

กระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตายค่ะ
โดยจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนห้าทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสถานีตำรวจภูทรบ่อวินที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุมาว่าผู้ชายคนนี้ค่ะที่ใส่แมสอยู่เนี่ย
เขากำลังจะกระโดดสะพานเป็นสะพานยกระดับ
แยกปากร่วมที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประสานกันกับกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
จุดบ่อวินให้ไปตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายราเชนอายุสามสิบเจ็ดปี
ตอนไปถึงเนี่ยนะเขานั่งเหม่ออยู่บนขอบสะพาน
แล้วสะพานก็สูงตั้งประมาณสิบห้าเมตร

ตรงระหว่างแยกปากร่วมแยกอมตะ
โดยตำรวจสายตรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะ

เกลี้ยกล่อมแล้วก็ถามว่าราเชนเครียดอะไร

เนี่ยเดี๋ยวเอาน้ำเย็นไปให้ดื่มให้คลายเครียดก่อน

ก็สามารถช่วยเหลือได้เจรจาสำเร็จ
แล้วก็นำตัวนายราเชนไปสงบสติอารมณ์
ทีนี้ตอนสงบสติอารมณ์เนี่ย

ครับเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าตัวผมเนี่ย

แต่เขาเล่าแบบเมาเหมือนกันนะคุณนะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเงินที่หามาได้ไม่พอจะใช้จ่าย
ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงหนีไปดื่มเหล้ากับเพื่อนละกัน
ทีนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนทางยกระดับ

แต่เจ้าหน้าที่นะตอนที่ซักถามนายราเชน

บอกว่าไม่มีเงินแต่ทำไมเอาเงินไปกินเหล้าล่ะ

เพราะว่านายราเชนเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว

คือเขาวิ่งจะให้รถเป็นรถสิบแปดล้อชน
รอบนั้นเนี่ยนะทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็ช่วยได้ทัน

สาเหตุก็เอาเงินไปจ่ายจนหมดไม่มีตังค์แล้วก็ทะเลาะกับแฟน
ทีนี้น้อยใจจะให้รถมาชนเอารอบนี้เอาอีกไม่มีตังค์เหมือนกัน
ไปกินเหล้าแล้วก็จะกระโดดสะพานนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวนายราเชนไปสงบสติอารมณ์ที่สพบวิน
แล้วก็เดี๋ยวต้องติดต่อญาตินะแล้วก็ต้องบอกราเชนด้วยว่า
ถ้าเกิดว่าไม่มีงานให้ไปหางานทำแล้วจะมีเงินจะได้ไม่คิดสั้นแบบนี้
พี่ชายเขาก็มานะพี่ชายเขาก็ดุเหมือนกัน
บอกว่าเองเอาเงินไปกินเหล้าหมดเนี่ยพอเมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ตำรวจช่วยไว้ได้ทันนะครับ